มาดูกรณีนี้คุณแม่เปิดใจกรณีที่ลูกสาววัยสองขวบเสียชีวิต
แล้วก็มีคำถามคาใจบอกว่าทำไมพยาบาลไม่ช่วย
ให้แค่ยาแก้ไข้มากินเท่านั้นเอง
จากกรณีที่มีการส่งต่อแชร์เรื่องราวกันตรงนี้

เป็นภาพของมือที่จับเท้าเล็กของลูกสาววัยสองขวบนะครับ
โพสต์ออกมาบอกว่าลูกสาวได้เสียชีวิต
เป็นเหตุที่น่าสะเทือนใจเนื่องจากรับการรักษาไม่ถูกวิธี
และไม่ทันการจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังนะครับ
โดยคุณแม่ได้อธิบายบอกว่าน้องนิชาลูกสาว
มีอาการอาเจียนอย่างหนัก จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ หมอเนี่ยบอกว่า ลำไส้เนี่ยอักเสบ แล้วก็ให้แอดมิดหนึ่งคืน มีการเจาะเลือดไปตรวจนะครับ แต่ก็ไม่ได้แจ้งคุณแม่ว่าลูกเนี่ยเป็นอะไร จนกระทั่งถึงเช้าวันศุกร์
น้องมีไข้ต่ำได้มาแค่ยาพาราขวดเดียวคุณ

ทั้งที่ขอยาฆ่าเชื้อแต่หมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องกิน
เดี๋ยวจะหายเองแต่ทีนี้อาการไม่ดีขึ้นครับ
เด็กมีอาการหายใจเร็วแล้วก็อ่อนแรง
พาไปหาคุณหมอที่ห้องฉุกเฉินไม่ได้รับการช่วยเหลือ
แม่บอกไม่มีใครสนใจเลย

พยาบาลตอบกลับมาว่าจะให้ทำไงล่ะ

ช้ำใจมากเลยทำไมถึงตอบกลับมาแบบนี้นะครับ

ลูกหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตแล้วนะครับ
ทีนี้กลายเป็นเรื่องสะเทือนใจในโลกโซเชียล
เพราะว่าผู้เป็นแม่โพสต์มาลงแบบนี้นะครับ

โดยมีแม่ของน้องนิชาก็คือนางสาวสุนันทาไตรยวงศ์

แล้วก็รอมาเก็บกระดูกของน้องเนี่ยฮะคุณ
ซึ่งภายในบ้านมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเริงนกทาจำนวนสองคน
เข้ามานั่งคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จากนั้นญาติของน้องนิชาออกมานี่ฮะ
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะครับ
เนื่องจากว่าครอบครัวยังไม่สามารถทำใจได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็เลยยังไม่อยากจะพูดอะไรนะครับ
ทีนี้เราก็ฟังทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับคือนายแพทย์เจนวิทย์เวทกามาออกมาชี้แจง
กรณีเด็กที่เสียชีวิตที่แม่ติดใจว่าพยาบาลไม่ช่วยเหลือ
พอระบุว่าตอนนี้หมอมีการประเมินระดับออกซิเจนของน้อง
และระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ตอนที่หมอประเมินนะนะ ซึ่งขณะนั้นมีผู้ป่วยฉุกเฉิน
นอนรอตรวจอยู่ในห้องฉุกเฉินอีกหกราย
ขณะที่ยังต้องรอผลการสอบสวนว่ามีพยาบาลได้กระทำ
เหมือนที่คุณแม่บอกหรือเปล่าว่านั่งกินขนมก้มเล่นโทรศัพท์
แล้วตอบมาว่าจะให้ทำไงได้ล่ะนะครับ
ต้องตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ

คุณแม่พิมพ์เพราะว่าคุณแม่ต้องการที่จะระบาย
ต้องการเป็นคดีเป็นสิทธิ์ของคุณแม่อยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่
ถามว่าผลกระทบต่อโรงพยาบาลไหมเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าโดยที่คุณแม่พิมพ์เนี่ยก็ไม่ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
เพราะว่าเข้าใจในส่วนของอารมณ์
แล้วก็เข้าใจในภาวะของผู้สูญเสียนะครับ
ก็อย่างที่โรงพยาบาลทราบโรงพยาบาลก็เข้าไปช่วยดูแลนะครับ
ไม่ได้เป็นถามว่าผลกระทบไหมคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่เป็นสิทธิ์ของคุณแม่แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณแม่อยู่แล้ว
นะครับแม้ว่าผอโรงพยาบาลจะออกมาชี้แจงแบบนี้นะ
แต่ว่าล่าสุดคุณแม่ของน้องนิชา
ซึ่งได้ยินจากพอว่าพอชี้แจงมาแบบนี้นะ
คุณแม่โทรมาหานักข่าวของเราเลยติดต่อทีมข่าวของเรามาเมื่อช่วงเช้า
บอกว่าเอาล่ะแม่ตัดสินใจจะพูดแล้ว
คือแม่ทำใจไม่ได้หรอกนะครับแต่แม่จะพร้อมพูดแล้ว
วันนี้บ่ายโมงคุณอีกสักสิบสี่นาที
จะเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
เนื่องจากหลังจากที่ฟังสิ่งที่ภูมิในการโรงพยาบาลออกมาชี้แจง
แม่มองว่าเป็นการปกป้องบุคลากรมากเกินไป
ตั้งแต่เกิดเรื่องนะทีมแพทย์ที่รักษาน้องนิชา
ยังไม่มีการติดต่อขอโทษแม่แม้แต่ครั้งเดียว
ที่ผ่านมาก็ยังไม่ออกมาพูด
เพราะอยากจะจัดการพิธีทางศาสนาให้น้องนิชาให้เสร็จก่อน
แต่คราวนี้วันนี้จัดเสร็จแล้วใช่ไหม
กระดูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะออกมาพูด
เรารอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ